เมื่อสักครู่นี้อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปว่า

ถ้าไปอยู่บนเรือเขาจะเรียกว่าแม่ย่านาง
พาคุณผู้ชมไปดูแม่ย่านางที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขามีการขุดพบไม้ตะเคียน
แล้วก็เรือโบราณที่ทำจากไม้ตะเคียนถูกฝังอยู่ใต้ดิน
แน่นอนชาวบ้านไม่พลาดอยู่แล้ว
ไปดูไปกราบไหว้และไปขอเลขเด็ด
เอาบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย

แล้วลูกลูกหลานทำศาลบูชาตั้งให้อย่างนี้นี่แม่ถูกใจไหมคะ?

ช่างเขาเถอะอย่างนี้นะไป บังคับเขาไม่ได้
ชาวบ้านอินไตรตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ขอโชคลาภจากแม่ย่านางเรือไม้ตะเคียนอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี
ที่ชาวบ้านขุดพบภายในห้วยอินไตร
หลังเมียชาวบ้านคนหนึ่งฝันว่า
มีผู้หญิงผมยาวผิวค้ำ รูปร่างหน้าตาสวย
มาบอกในความฝันให้นำต่อไม้ตะเคียน
และเรือโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดิน
แล้วนำมาไว้ที่วัดอินไตรธิดารามแห่งนี้

เมื่อแม่ย่านางลงมาประทับร่างคนที่สามารถสื่อสารได้
นักเสี่ยงโชคทั้งหลายก็ไม่พลาดที่จะขอโชคลาภ
เริ่มจากการสอบถามอายุของแม่ย่านาง

อืม จะเดิน อืมอะ
เอาอีกแม่ อืม

ที่กดให้ ชาวบ้าน

ต้องบอกว่าใครเห็นเป็นอะไรก็

ตลอดทั้งคืนรวมถึงในช่วงเวลากลางวัน

ส่องหาเลขเด็ดรอบเรือตะเคียน

ครับ ทราบทราบข่าวได้ยังไงครับเนี่ย
เห็นเขาเขาบอกกันก็เลยมา
ทีมข่าวได้สืบหาประวัติความเป็นมาของเรือลำนี้
ทราบว่าเป็นของนายปังอุไรโชธ

นายบุญยืนอุไรโชธลูกชายของนายปังเจ้าของเรือเล่าว่า

แม่ย่านางเรือตะเคียนได้ลงโทษพ่อของเขา

ปล่อยเรือทิ้งไว้ไม่มีใครดูแล

เอางานมาพ่อก็ปล่อยทิ้งอีก

จมเลย จมเองได้เลย
สามารถทำตัวเองจมไปได้เลย
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านพยายามที่จะช่วยกัน

ห้วยอินไตเกิดการเปลี่ยนแปลงตามสภาพดิน
จนทำให้เรือถูกฝังอยู่ใต้ดินนานหลายปี

ทำให้ชาวบ้านแห่ไปขอโชคลาภอย่างที่เห็น

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เศรษฐาผู้สื่อข่าวเราเนี่ยเขาไปมาทุกที่แล้วนะคุณ
ใช่ครับ สุสานเผานั่งยางเขาก็ไปมาแล้ว

ถามเลยตกลงได้เลขอะไร เออเขาว่าไงคุณ?

เขาบอกว่าของแบบนี้บอกแล้ว

เมื่อคืนใครฝันอะไรดีอาจจะตีเลขได้
แต่ถ้าบอกคนอื่นเลขเคลื่อนนะจ๊ะ

รอดูการถ่ายทอดสดการ รายงาน
เรื่องของผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐทีวีถ่ายทอดนะครับ